ชอบก๋วยเตี๋ยวบ้างบอกเลยวันนี้อร่อยอิ่มจุกจุใจแน่นอน
ติดตามในช่วงตลอดกิน ตลอด กิน
โอ้ยเอาภาพมาให้ดู

นี่แหละถึงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือของจริง
โอ้โหดีไม่ใส่เรือยาวข้างหลังเราอะ
ใหญ่มากเลยจะเท่าเรือยาวข้างหลังเราหลุยแล้วค่ะคุณ

ร้านนี้เขาเสิร์ฟชามใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวเรือเลิฟเวอร์
คุณน่าจะชอบเพราะว่าอิ่มจุกจุใจเลยจ้ะ
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยเรือป้าปุ๊

อยู่ที่บ้านสรรป่าศักดิ์ตำบลหนองแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
คนส่วนใหญ่เรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ค่ะ
แน่นไปด้วยวัตถุดิบคุณภาพทั้งเส้นเนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้น
โอ้โหคุณดูลูกค้าเยอะนะเขาคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี
น้ำซุปเข้มข้นหอมกลมอร่อย
แต่ไม่ใช่ว่าอยากกินก็จะมาสั่งได้เลยนะคะ
ที่ยืนอยู่หน้าร้านเพราะว่ารับบัตรคิวและรอตามคิว
เพราะตอนนี้ลูกค้าเนี่ยเริ่มที่จะรู้ข่าวแล้วก็โอ้โหคนเยอะนะจ๊ะ
เอาล่ะก็ลองสั่งมาทานกันดูก็ได้หรือว่าใครมีโอกาสไปแถวนั้นก็แวะเวียนไปได้นะคะ
เขาบอกก่อนกินเขาจะเซลฟี่นะถ่ายถ้วยเรือเนี่ยชามยักษ์แบบนี้นะคะ
มาดูราคากันหน่อยสนุนราคาก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ชามละหกสิบบาท ครับ
ใหญ่สุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าใครไม่ถนัดเขามีชามปกตินะจ๊ะ
ชามปกติก็มี ปกติมีชามละสี่สิบบาท
สำหรับคนที่ไม่ถนัดกินจุก็สั่งแบบปกติแล้วกันเด็กอะไรอย่างนี้เนาะ
ใครอยากลิ้มลองแวะไปได้ร้านก๋วยเตี๋ยวถ้วยเรือป้าปุ๊บ้านสรรป่าศักดิ์
เปิดทุกวันหยุดวันพุธนะจ๊ะ
โอ้โหน่าสนใจ น่ากินเนาะคุณดูดิ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือของจริงมันต้องแบบนี้
ดีไม่แถมไอ้ไม้พายมาให้ด้วย เออแล้วเอาเป็นไม้ตะเกียบใช่ไหมไม้พายอะไรอย่างเงี้ย
และอยากกินอยากกินอยากกินจริงเลย